พอฟังอย่างนี้เนี่ยเนี่ยมันทำให้ลุงวินเนี่ย
แกพูดแล้วก็บอกกับนักข่าวว่า
คือถ้าเกิดไม่ชอบแกเนี่ย
มาหลอกมาให้ความหวังแกทำไม

หลอกให้แกโอนเงินให้อะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วก็ถึงเวลาก็บอกจะมาเจอจะมาเจอ

หนูตลอดว่าหนูไม่ได้ชอบแก

หนูเกลียดหนูรังเกียจ

ใช่ บางครั้งหนูก็ด่าว่า
แบบแกชอบพูดเหมือนว่าตัวเองแบบยังเป็นนุ่มอยู่
ยัง smart อยู่นะ ยังหล่อยังเท่
เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้

แบบมีสาวตั้งหลายคนที่สนใจแกที่ไม่ใช่หนูหรอก
ถึงแบบว่ามันไม่ได้มีผู้หญิงคนเดียวในโลกหรอก
มีผู้หญิงตั้งมากมายที่รอแกแบบ
เอาตังค์ให้ใช้แล้วก็ยอมมามีอะไรด้วย

ก็ไปหาคนอื่นดิทำไมต้องมาทำไมต้องมาตื้อหนู

ไม่แต่คำถามก็คือว่า เอาละ ซายก็บอกบอกลุงวินแกว่าซายไม่ชอบหรอก

อ้างว่าแก่หรืออะไรก็ว่ากันไป
แต่ เนี่ย ทำไมถึงมี รูปอะไรส่งไปให้แล้วแกก็โอนเงินมาให้ซายตลอด
คือถ้าไม่ชอบทำไมไม่แบบไม่ต้องโอน ไม่เอาลุงอย่ามายุ่ง
คือมันโอนมาโอนมาโอนมาจนแกบอกว่าเกือบสองแสน
แต่ซายบอกไม่ถึงหรอกซายบอกเท่าไหร่นะ

เออทำไมไปเอาของเขาถ้าเกิดไม่ได้ชอบเขาไปไปเอาเงินเขาทำไม
ก็เขาเสนอมาไงคะว่า จะเอาไหมเงินค่านั่นค่านี่
หนูก็เอาสิคะหนูก็แบบว่าเอ้าอยากให้ก็เอามาสิ
ก็โอนมาสิหนูก็บอกแค่นี้

ไม่ไปเจอค่ะ หนูว่าหนูไม่ชอบถ้าอยากโอนให้ก็โอนมาเลย
หนูก็พูดอย่างนี้ถ้าอยากให้ก็โอนมาไม่อยากให้ก็ไม่ต้องโอน

ไม่สงสารค่ะเพราะว่าแกชอบพูดให้หนูแบบในทางลบแบบ

ยังไงคือหมายถึงว่า เขาไปพูดยังไงให้ให้เรารู้สึกว่า
เราถูกมองในทางลบหรือว่าเรา เราได้ฟังบอกมันเป็นคำพูดที่
แย่ บอกว่าหนูเป็นกะหรี่
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ?
ใช่กะหรี่ขายตัวหาตังค์ให้ตัวเองส่งตัวเองเรียนอะไรประมาณนี้
คือเท่าที่เท่าที่ฟังมาเนี่ยนั่นเท่ากับว่าซายกำลังจะพยายาม
บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยบอกลุงวินตลอดว่าไม่ได้ชอบลุงวินนะ

แต่ลุงวินก็พยายามที่จะ ตามตื้อตลอดเพื่อจะเจอทรายให้ได้

แต่ในมุมลุงวินเขาก็มองในมุมของเขาที่ว่า
คือถ้าไม่ชอบเขาเนี่ยโอ้โหมามาหลอกเขาทำไม
แล้วเขาก็จ่ายเงินให้เยอะแยะค่าเทอมก็จ่ายให้

ใช่ไหมลุงวินบอกจ่ายค่าเทอมมีไหมครับจ่ายค่าเทอมให้
ไม่ค่ะหนูหนูเลิกเรียนไปแล้วนะพี่หนู หนูเรียนแค่ชั้นปวชสาม

แล้วเขาจ่ายแล้วลุงวินจ่ายให้ใครอะ
แกก็แบบคิดไปเองว่าเออที่แรกน่ะแกพูดให้หนูว่า
หนูมาอยู่ไปอยู่อุดร

อยู่ในเมืองเพื่อแบบว่าไปขายตัวในเมือง
ไปเป็นเด็กไซไลน์แบบว่าไปเป็นเด็กเสีย

ไปเป็นเด็กเสียไปตามรถตู้ใครต้องการก็ไปส่งว่ามีคนไปบอกแก

กลางคืนทำงานที่ขับกลางวันนี้ทำงานไซส์ไลน์
ส่วนมากที่คุยกับลุงวินทรายคุยทางไหนครับ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด

เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง